ที่โรงพยาบาลบึงกาลครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์
ทะเลาะวิวาดกันในห้องฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกเหมือนกันนะฮะ

นี่อันนี้กลางวันแสก แต่ไม่ต้องตกใจครับทุกผู้ชมครับ
รีบบอกกันก่อนเลยค่ะอันนี้ซ้อมฮะอืม
ซ้อมแผนเวลามีการทะเลาะวิวาสกันในห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลบึงการเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยเกิดเหตุหรอก

ใช่ใช่วันลอยกระทงเนี่ยนะต้องระวังให้ดี
เดี๋ยวเผื่อมีงานที่ไหนมันเจอกันแล้วมันมาห้องฉุกเฉินกันมาเจอกันอีก
ก็เลยใช้ตึกอำนวยการของโรงพยาบาลบึงการหลังเก่านะฮะ
ในการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมา
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีห้าหกคนขี่จักรยานยนต์พร้อมมีดสปาต้า
มาทำร้ายผู้บาดเจ็บในห้องฉุกเฉิน
เนี่ยฮะชาวโบ้งชาวบ้านก็แตกตื่นเจ้าหน้าที่ก็แตกตื่น
ตำรวจกู้ภัยรอปภของโรงพยาบาลก็เลยต้องมาระงับเหตุ
นี่ซ้อมไว้ก่อนนี่ฮะเพื่อจะเจอของจริง

คือความจริงมีข่าวแบบนี้บ่อยครั้งนะฮะ

ใช่ค่ะทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกเลยนะคะว่า
ในวันลอยกระทงพรุ่งนี้เนี่ยสิบเอ็ดพฤศจิกายน
สั่งให้โรงพยาบาลในสังกัดทั่วประเทศ
เข้มเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสนะคะ
จะเอาผิดแบบจริงจังเลยนะคะ

โทษสูงสุดในจำคุกไม่เกินห้าปีนะ

แต่ที่บึงการเนี่ยเคยมีที่โรงพยาบาลปากฆาต
ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังนะครับ